เมื่อวานนี้นะคะคดีที่ประชาชนให้ความสนใจอีกหนึ่งคดีสำคัญก็คือกรณีที่ปุ๊กกี้ชาลาล่าเนี่ยนะคะเป็นอดีตนักร้องชื่อดังค่ายค่ายหนึ่งยุค เก้าสิบ
แต่ต้องบอกว่าเด็กรุ่นใหม่บางคนไม่รู้จักนะ แต่ต้องบอกว่าถ้าในยุคนั้นน่ะดังมากจริงๆ คือเป็นนักร้องวัยรุ่นที่อายุสิบกว่าๆเองอะอ่าไม่รู้จัก
แล้วก็เพลงติดหูบางคนอาจจะฟังเพลงแล้วเอ้ยคุ้นแต่ไม่รู้จักว่าคนนี้ ใช่นะคะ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

คือการที่นายหงเจิ้งอี้อายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวไต้หวัน
ที่ถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มที่โรงแรมแห่งหนึ่งย่านลาดกระบัง
เขาซัดทอดว่ายาเสพติดที่เขาได้มาทั้งหมด
รับมาจากปุ๊กกี้และสามี
เมื่อวานนี้ก็เลยนำมาสู่การจับกลุ่มปุ๊กกี้นั่นเองนะคะ
แล้ววันนี้เป็นช่วงของการสอบสวน
เพราะควบคุมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหมคะก็อยู่มาทั้งคืนแล้ว
การสอบสวนวันนี้ปุ๊กกี้นำตัวถูกนำตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่บอกว่าจำหน่ายยาเสพติด ยาเสพติดจริงนะคะ
ทำมาระยะหนึ่งแล้วติดต่อซื้อขายจากเจ้าของยาเสพติดอ้าว

เจ้าของยาเสพติดย่านโชคชัยสี่
ก่อนมาพักอยู่ที่บ้านรามอินทรา หกสิบห้า เพื่อบรรจุหีบห่อส่งให้กับลูกค้าต่อไป
เรื่องนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผบตรและนายนิยมเติมศรีสุขเลขา
ที่การปปศแถลงผลของการจับกลุ่มนะคะ
จากการสอบสวนพฤติกรรมเนี่ยพบว่าย้อนไป สิบห้า มิถุนายนในหงผู้ต้องหาชาวไต้หวันเนี่ยเข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่ง
ต่อมาอีกสองวันค่ะนายชลวิทย์ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณปุ๊กกี้เนี่ยเข้ามาเช่าห้องพักที่โรงแรมดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกัน
นายชลวิทย์มีพฤติการก็คือเอาของเข้ามาในห้อง แล้วบางครั้งก็เอาของออกไปคือลักษณะเหมือนเอาของมาเก็บไว้อะ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะแล้ว เป็นกระเป๋าใบใหญ่ด้วย
มีหีบห่อมีเป็นกล่องด้วยนี่นะคะแล้วจากนั้นไม่นานนายหงชาวไต้หวันก็มีลักษณะกลับเข้ามาเอาของที่ห้องพักแล้วยังติดต่อพนักงานโรงแรมให้พนักงานโรงแรมช่วยส่งพัสดุจำนวนมากไปที่ไต้หวันให้หน่อย
และหลังจากนั้นก็ใส่กล่องแยกแต่ละชิ้น รวมทั้งหมด สามสิบเก้า ชิ้นด้วยกันนะคะ
พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลรองเลขาสปปสเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ได้สืบสวนติด
ตามความเคลื่อนไหวเครือข่ายชาวไต้หวันที่เข้ามาในประเทศไทยสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะว่ากลุ่มนี้พฤติการก็คือลักลอบส่งยาเสพติดกลับไปที่ไต้หวัน
เมื่อต้นมิถุนายนที่ผ่านมามีชาวไต้หวันเข้ามาเจรจาซื้อยาเสพติด
ก็เลยสะกดรอยติดตามพฤติกรรมจนจับกลุ่มในหงได้นี่แหละ
ซึ่งเจ้าหน้าที่สั่งการซึ่งในหงทำหน้าที่สั่งการ
และจัดการลำเลียงผ่านบริษัทพัสดุ แล้วในหงก็รับสารภาพว่ารับยามาจากปุ๊กกี้และแฟนหนุ่มนะคะ
นายชนลวิทย์แฟนของปุ๊กกี้มีหน้าที่จัดหายาเสพติดและผลิตยาเสพติด
ส่วนปุ๊กกี้มีหน้าที่จัดหาและร่วมกันผลิตยาเสพติด
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมผู้ต้องหาทั้งสามคนพร้อมของกลางให้พนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับยาเสพติดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ทีนี้ขั้นตอนต่อไปอันนี้สำคัญสำคัญมากเลย
คือการเร่งขยายผลทั้งผู้ร่วมขบวนการเองและผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
คือเอเย่นที่ใหญ่ไปกว่านี้ที่บอกว่าอยู่โชคชัยสี่เนี่ย ที่ไปรับมานะ
เป็นใครอันนี้นะคะตำรวจบอกว่าน่าจะหลบหนีไปแล้ว
แต่ว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยอยู่ ค่ะ นี่เป็นคดีสำคัญนะคะ
ก็อยากให้จับกุมได้นะ สำหรับเอเย่นที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ใช่
รวมถึงผู้ร่วมขบวนการและมีข่าวมันสะเทือนวงการบันเทิงด้วยสิ
เพราะว่ามีคนในแวดวงบันเทิงที่อาจจะต้องโดนเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเป็นผู้ที่ไปรับยามา อ่า ลักษณะคล้ายๆกัน
แต่ว่าทั้งเสพด้วยจำหน่ายด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ